ใครเคยพบเห็นคุณป้าท่านนี้บ้าง
ก็สำหรับคนที่เขาเคยเห็นทั้งเคยถูก
คุณป้าขอเงินไปแล้วก็ให้เงินไป
หรือว่าไม่ได้ให้เนี่ยเขาบอกเจอแถวถนนรัชดาเนี่ยบ่อย
จะใส่ชุดลักษณะแบบนี้นะแล้วถือร่มด้วย
อันนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับ
ที่เป็นข่าวมาล่าสุดเนี่ยมี ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเจอนะครับ
บอกว่าคุณป้าคนนี้เขาเรียกกันว่าคุณป้ามหาภัยอะนะ เราก็อยากจะ
ถ้าได้เจอคุณป้าก็อยากจะถามเหมือนกันว่าเป็นจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะ
แต่ว่าเขาให้ฉายากันมาแล้วว่าเป็นคุณป้ามหาภัย
ชอบไปตีเนียนผู้ที่เป็นผู้หญิง
จะอ้างว่าตัวเองถูกกรีดกระเป๋าไม่มีเงินกลับบ้าน
เหยื่อคนไหนใจอ่อนสงสารก็จะให้เงิน

เรื่องนี้มาเป็นข่าว
ก็เมื่อคุณป้าคนนี้ไปหลอกตีเนียนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารู้ทัน
เพราะว่าเขาเคยเห็นการ แชร์เตือนในโลกโซเชียล
ใช่แล้วเขาจำได้ว่าเอ๊ะนี่มันคุณป้ามหาภัยนี่นะ

ล่าสุดเนี่ยผู้หญิงคนนี้บอกโอ้โหจำได้เลยนะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณธารีรัฐ ศาสนสุพินนะฮะ
บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบสามตุลาคม
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปีก็คือคุณป้าแหละ
ใส่ชุดสีดำหอบถุงกระดาษพลุงพลัง

แล้วก็บอกว่าเนี่ยถูกโจรกรีดกระเป๋า
ขโมยเงินกับโทรศัพท์มือถือไป
แล้วก็มีท่าทีเหมือนกับว่าจะขอเงิน
ซึ่งเธอจำได้ว่ามีการแชร์เตือนป้าคนนี้เอาไว้ในโลกโซเชียลก็เอะใจ
แล้วก็ลองบอกป้าว่าป้าเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมรู้นะ
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูป
ปรากฏว่าป้านี่โมโหเลยนะฮะด่ากลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เธอบอกว่าเธอก็เลยด่ากลับไป ป้าก็วิ่งหนีไปเลย
คุณป้าก็เหมือนแบบรู้แล้วแหละว่าไม่ได้ตังค์จากหนูแน่นอน
คุณป้าก็เลยแบบพยายามจะเดินหนีค่ะหนูก็เลยแบบถ่ายรูปคุณป้าไว้สองรูป
คุณป้าก็แบบกำลังจะเดินหนีหนูก็เลยบอกว่าคุณป้าคะหนูรู้นะคะคุณป้า
คือมิจฉาชีพที่เขาโพสต์เตือนใน Facebook ตอนนี้อยู่อะทำอย่างนี้ไม่ดีนะคุณป้า
ทำพล็อตเรื่องเดิมๆเงี้ยมันน้ำเน่ามากเงี้ยคุณป้าเขาก็แบบฉุนขาดอะค่ะด่ากลับหนูมา
ก็พอเป็นข่าวขึ้นมากรณีล่าสุดเนี่ยนะครับมีผู้เสียหายที่เขาออกมาให้ข้อมูลคุณป้าคนนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ
อย่างน้องคนหนึ่งอายุสิบแปด นะ น้องบอกว่าเย็นวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
น้องกับเพื่อนไปเดินอยู่แถวซอยสุขุมวิทยี่สิบสาม
ค่ะ แสดงว่าแถวสุขุมวิทก็ไปนะครับ
ก็เจอคุณป้าอายุประมาณห้าสิบกว่านี่แหละแต่งตัวด้วยชุดสีดำถือร่มสะพายกระเป๋าพรุงพรังเหมือนกัน
มาบอกเหมือนกันเลยเหมือนกับที่คนอื่นเจอคือบอกว่าถูกโจรกรีดกระเป๋า
จะกลับบ้านที่ชนบุรีแต่ไม่มีเงินอยากให้ช่วยโทรติดต่อหลานให้หน่อย
น้องเขาก็ติดต่อให้แต่เบอร์ที่ป้าให้มาเนี่ย
ปรากฏว่าติดต่อหลานป้าไม่ได้ นี่ ป้าก็เลยบอกว่าเอ่อ อืม
ถ้างั้นขอยืมเงินเจ็ดร้อยบาทได้ไหม น้องกับเพื่อนเขาก็ให้นะฮะ
ป้าบอกว่าเอาอย่างงี้เนี่ยเดี๋ยวอ่าป้าให้เบอร์ไว้นะอ่า
แล้วก็เอาหมายเลขบัญชีธนาคารของหนูมาแล้วเดี๋ยวป้าจะโอนเงินมาคืนให้
ค่ะ น้องเขาก็เห็นใจไงเขาก็เชื่อใจคิดว่าคงไง
ยังไงคงได้เงินคืนแต่ปรากฏว่าพอเวลาผ่านมา
ไม่ได้เงินคืนฮะ แล้วก็ติดต่อป้าไม่ได้ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อแปดกุมภาพันธ์นะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
บังเอิญฮะ น้องไปเจอป้าคนนี้เลยเจอแถวคลองเตย ค่ะ
น้องก็เลยเข้าไปเลยไปถามป้าเรื่องเงิน อืม
ป้าปฏิเสธแล้วแบบโอ้โหหนีเลยรีบหนีเลยนะฮะ
น้องบอกว่าน้องก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ไม่คิดว่าจะมาเจอ
เหตุการณ์แบบนี้ที่ช่วยเหลือคนแล้วก็ต้องมาเจอแบบนี้
ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นป้าแบบนี้หนูเพิ่งมารู้เมื่อ เกือบ ก่อน ก่อน
ก่อนเดือนตุลากุมเอ้ยกันยาค่ะแล้วหนูก็ถามเขาถามว่าเขาว่าคือป้ายุ้ยใช่ไหม
เขาบอกว่าตอนแรกเขาพยักหน้าว่าเขาอะใช่แล้วหนูก็เลยบอกว่า
แล้วตังค์ที่ยืมหนูไปเจ็ดร้อยแล้วเมื่อไหร่ป้าจะคืนคะ
ป้าบอกว่าป้าจะโอนมาคืนให้หนูพูดกับเขาดีดีเขาบอกว่า
จำผิดหรือเปล่าเป็นแฝดนะอะไรอย่างนี้คุณสุดารัฐหรือเปล่า
หนูก็เลยหนูก็เลยหันไปคุยกับเพื่อนว่าสุดารัฐไหนวะอย่างนี้
เขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ใช่หรอกไม่ใช่
แต่ว่าเขาทำท่าเหมือนกระวนกระวายเหมือนเขากลัว
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่เขา
เขาก็เลยรีบใส่หมวกหนูก็เลยบอกว่าคุณป้าชอบทำท่าอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็และทีนี้ตอนแรกเขาแทนตัวเองว่าคุณป้า
เขาก็มาแทนตัวเองว่าคุณน้าแล้วเขาก็รีบเดินเดินกลับไปเลยค่ะ
รีบเดินตรงสะพานคลองเตยลงไป นี่ฮะก็มีผู้ที่เขาเคยเจอคุณป้า
แล้วก็เล่าข้อมูลให้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขฟัง ค่ะ
ทีนี้เราก็ได้ข้อมูลมาว่าคุณป้าท่านนี้เนี่ยเขาพักอาศัยอยู่แถวลาดพร้าวนะครับ
ตามข่าวรู้สึกอยู่แถวรัฐพร้าวแปดสิบหรือยังไงนี่แหละคุณกิติศักดิ์ก็ไปนะครับ
แต่ไม่เจอนะไปที่ห้องพักของป้านะครับไปเจอคนดูแลห้องเช่าแห่งนี้
ก็พาไปดูห้องของป้าอยู่ที่หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหเลขสวยด้วยนะครับ
ในห้องมีกระเป๋าเดินทางมีกล่องรองเท้าแบรนด์เนมหลายใบนะครับ
มีถุงกระดาษ สามสี่ ถุง มีร่มกันแดดกันฝนอีกประมาณยี่สิบคัน
มีชุดเสื้อผ้าสีดำมีสมุดเอาไว้จดรายรับรายจ่ายในแต่ละวันแต่ละเดือนของป้า
โอ้โหร่มเพียบเลย นี่เห็นไหม แต่ป้าไม่อยู่นะครับ ค่ะ
แล้วก็มี รายรับรายจ่ายแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยพบว่าป้าที่จดเอาไว้เนี่ยนะโอ้โหได้เงินมาเนี่ยหลักหมื่นนะหลักแสนบาทก็มี
แล้วก็มีนี่ฮะพวกเศษกระดาษในถุงพลาสติกนะครับมีหนังสือธรรมะก็มีนะครับ
เศษกระดาษในถุงพลาสติกเนี่ยตอนที่เทถุงออกมาดูนะเป็นรายชื่อของคนกับเบอร์โทรศัพท์
แล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารฮะ คาดว่าคงเป็นเศษกระดาษที่ป้าเจอคนแล้วก็เอาเบอร์บัญชีมาเอาหมายเลขมาเดี๋ยวป้าโอนไปคืนอะไรแบบนี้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

แต่ยอมจ่ายวันละห้าร้อยเนี่ยนะ ใช่ คือที่อื่นติดแอร์ก็อาจจะถูกกว่านี้ก็มีนะ
แต่ไม่รู้ล่ะถ้าเขาจะนอนที่เนี่ยเขามีจ่ายวันละห้าร้อย
แล้วก็ไม่รู้ว่าป้ายุทำอาชีพอะไรนะคนดูแลห้องเช่าบอก
รู้แค่ว่าป้ายุบอกว่าทำงานส่วนตัวแล้วก็จะออกไปช่วงบ่าย
แต่งเสื้อผ้าชุดดำสะพายกระเป๋าถือร่มกลับมาตอนดึก
เนี่ยฮะ คุณกิติศักดิ์ก็พยายามติดต่อป้ายุ
อยากจะให้ป้ายุชี้แจง ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงกันแน่เออ ค่ะ อ่า
ถ้าป้ายุไม่ได้เป็นมิจฉาชีพมีเหตุจำเป็นจริงที่ต้องไปขอเงินคนอื่น
ก็ต้องชี้แจงมาไม่งั้นถ้าเป็นมิจฉาชีพอย่างนี้โอ้โห
ถูกแจ้งความดำเนินคดีนะทั้งที่ในห้องมีหนังสือธรรมะกฎแห่งกรรมวางอยู่เนี่ย
ป้าก็มีหลายเบอร์เหลือเกินเราก็โทรทุกเบอร์ฮะ ป้ายังไม่รับเลยไม่รู้ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว นะคะ